ดูเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาธกันหน่อย
เป็นเหตุการณ์ที่น้องภูผาคลอดมาได้เจ็ดวัน

ทีนี้พ่อแม่ของน้องสงสัยว่า
ทำไมน้องถึงเสียชีวิตคือสงสัยสาเหตุการตายของน้องค่ะ
ก็เลยไปบอกเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปขุดศพน้อง
ออกมาจากหลุมฝังศพแบบนี้ เอาออกมาชนะสูตรกันหน่อยนะคะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็คือคุณนิพนธ์ปัญญาธรเนี่ยนะคะ
เล่าให้เราฟังบอกว่ารู้สึกแปลกใจมากนะ
เพราะว่าตอนที่ไปขุดศพน้องออกมาศพน้องไม่เน่าไม่เปื่อย
ทั้งที่ว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วห้าวันนะคะ
คุณนิพนธ์ปัญญาธรเจ้าหน้าที่อาสาสมัครร่วมกระตันยูจังหวัดชัยนาธค่ะ

ตอนแรกที่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจคือวันที่สิบสี่มีนาคม
ให้ไปตรวจสอบขุดศพเด็กที่เสียชีวิตมาแล้วห้าวัน
ถูกฝังไว้ที่วัดโคกหมูอำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏ
เพราะว่าพ่อแม่ของน้องยังติดใจสงสัยสาเหตุการตายของน้อง
คือตอนนั้นคุณนิพนธ์บอกว่าในใจก็คิดนะ
บอกว่าน้องเสียชีวิตมาแล้วหลายวันร่างเนี่ยต้องเน่าแน่เลย
แล้วก็ต้องมีกลิ่นเหม็นคละคลุ้งออกมาแล้วศพต้องเละ
จะเอาไปสถาบันนิติเวศยังไงคิดในใจตอนนั้นนะ
ก็เลยมีการตระเตรียมถุงดำเอาไปด้วยเพื่อเอาไปใส่
แต่พอไปช่วยกันกับชาวบ้านนะคะขุดศพน้องขึ้นมา
คุณนิพนธ์บอกว่าต้องตกใจนะคะเพราะว่าพบว่าศพของน้อง
ภูผาก็คือเด็กชายทักษพรอบอ้อมน้องเกิดมาได้เจ็ดวันแล้วก็ตายเนี่ย
น้องเสียชีวิตไปวันที่ห้านะคะสภาพศพน้องคือไม่เน่าไม่เปื่อย
ไม่มีกลิ่นเปลี่ยนแปลงแค่ริมฝีปากซีดดำนิดหน่อยเท่านั้น
อันนี้คุณนิพนธ์บอกนะจากนั้นก็ส่งไปให้ตำรวจนำไปตรวจสอบ
แล้วก็นำกลับมาเมื่อวานนี้ กู้ภัยก็คือคุณนิพนธ์เนี่ย
ก็ไปอุ้มลงจากรถของครอบครัว ตอนนั้นเนี่ยคุณนิพนธ์ก็บอกด้วยนะคะว่า
พยายามที่จะสูดดมนะว่าเอ๊ะมีกลิ่นหรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีกลิ่นนะคะ
ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิม
คุณนิพนธ์บอกว่ายอมรับนะคะว่าทำงานอาสาสมัครกู้ภัย
เจอศพมาแล้วนับพันศพไม่เคยเจอเรื่องแปลกแบบนี้มาก่อนในชีวิต
ทั้งที่ว่าตอนฝังก็มีการเจาะรูระบายอากาศ

ที่จะสามารถรักษาสภาพศพได้ขนาดนี้
แต่ยังไม่หมดนะคะ
พอไปตรวจสภาพศพเนี่ยมดก็ไม่มีไรก็ไม่มี
แมลงไม่มีมารบกวนเลยนะ
อากาศร้อนแบบนี้ ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบ
สภาพศพต้องเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
แต่เนี่ยสภาพศพคือไม่เน่าไม่เปื่อยแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลยอะค่ะ
ยนแปลงอะไรเลย ก็คือเหมือนเด็กนอนหลับอะเหมือนเด็กคนขาดใจตาย ก็ตอนแรกก็เตรียมถุงดำไปแล้วเนาะเตรียมถุงดำไปไปใส่แล้ว เราก็นึกสภาพอยู่แล้วหกวัน
แล้วอะ ก็พอขุดออกมาเราสรุปแล้ว
เลยอะ ไม่ ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรก็คือปกติหมดทุกอย่าง
ก็มันมันก็แปลกใจแล้วทำทำมันก็
เป็นสิบปีแล้วก็ไม่เคยเจอสภาพอย่างเงี้ยก็ไม่

อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของคุณนิพนธ์เนี่ยนะคะ
ตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาสัมผัสได้นะคะ
ว่าน้องต้องการที่จะอยู่กับพ่อกับแม่
เหมือนพยายามน้องจะบอกว่าเขาอยากจะอยู่กับพ่อกับแม่เขาอีกห้าปี
โดยที่ร่างไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ
คุณนิพนธ์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะรอดูเหมือนกันนะคะ
ว่าจะเป็นจริงอย่างที่เขาสัมผัสได้หรือเปล่า
กำชับให้ครอบครัวดูแลน้องดี
แล้วเด็กคนนี้จะให้คุณกับครอบครัวนะคะ
เรื่องของความมหัศจรรย์ก็มุมหนึ่ง
แต่ว่าเรื่องของทางครอบครัวของน้องบอกว่า
ก็อยากจะให้ทางโรงพยาบาลที่จังหวัดชายนาฏเนี่ย

เสียชีวิตเก้ามีนาคมคือมีอายุแค่เจ็ดวัน
แล้วก็ตอนคลอดน้องแข็งแรงดีค่ะ
แต่ว่าไปมาทางโรงพยาบาลบอกว่าน้องมีอาการปอดติดเชื้อ
บอกแค่นี้ทางพ่อแม่ก็เลยบอกว่าต้องชี้แจงมากกว่านี้
ปอดติดเชื้อด้วยสาเหตุอะไรทำไมถึงขั้นที่เสียชีวิต
แล้วก็ทางโรงพยาบาลบอกว่าเหมือนกับต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ใส่ท่อตรงเข้าไปเลยในคอในปอดอะไรแบบนี้
คาดว่าอาจจะติดเชื้อจากเครื่องมือแพทย์ด้วยซ้ำ